ลูกสาวคนโปรดของบันเทิงไทยรัฐนิดนึงก็แล้วกัน
นี่ฉันขอแบบว่าโอ้ยม้วนตัวนิดนึง ให้มันคุ้มค่ากับที่อ่านข่าว ลูกสาวพญานาคธัญญาอาสยามคุณผู้ชมค่ะแหมเรา มาท่านี้รู้เลยว่าใคร เหมือนเขาเลย
ทีไรเลื้อยสวยงามตลอดเวลานี่คุณผู้ชมดูลูกสาวของพี่แจ๊คเขา
แล้วที่คุณผู้ชมอะไรรู้ไหมช่วงนี้ก็ต้องหวั่นไหวแน่นอน
หนุ่มมาเพราะอะไรเขาเนี่ยโสดมาก
และที่สำคัญสวยขึ้นด้วยเออ
ไม่กี่เดือนจัดเต็มความแซ่บไปเลยคุณผู้ชมค่ะ

ล่าสุดเดินทางไปเที่ยวทะเล
เกาะหลีเป๊ะค่ะหลีใจ

แต่ความแซ่บเนี่ยบอกเลยปัง

ไปเที่ยวทะเลมานิดนึงละกันเดี๋ยวไปดูแฟชั่นหน่อยไหม

เป็นไงเป็นไงตรงข้างบ้านต้องร้องซีดแล้วนะเห็นรูปนี้คุณผู้ชมค่ะ
เที่ยวทะเลมานิดนึงต้องโชว์ความแซ่บกันหน่อยนะคะ

วันแรกเดินทางไปด้วยชุดลูกไม้สีขาวสวยสะอาดตา
ใครเห็นใครมองก็ต้องหลงไหลในความสวยน่ารักของน้องธัญญาเลย

โพสต์ริมทะเลแล้วมันสวยทั้งวิวสวยทั้งคน
จะขายาวนะแต่ดูดีชุดเขาเป็นลูกไม้เขาซีทูเซ็กซี่เหมือนกัน
คุณรู้เพราะอะไรก็คุณเคยใส่ใช่ไหมไอ้ชุดอย่างนี้ฮะเชิญ
ฉันก็เอฟบ่อยชุดแบบนี้ชอบ

ยังไม่หมดจ้ะนอกชุดสีขาวแล้ว

แต่ว่าอันนี้มาแบบอุ้ยลูกสาวจ๋า
เรียบหรูดูดีแพงมากเลยนะคะ

เป็นที่มาของน้อยแต่มาก

นั่งโพสต์ยืนโพสต์ท่าไหนก็สวย

ปล่อยใจแบบจอยกับบรรยากาศ

หน้าร้อนให้ไปทะเลแต่ถ้าอยากมีรักที่ไม่โลเลให้มาหาเรา

ถ้าไม่โลเลมาหาเธอคนนี้ได้เลยนะคะ
มาถึงชุดนี้กันบ้างส่งท้ายกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
แล้วก็ต้องเอามือทาบอกคุณผู้ชมค่ะ
ลูกสาวแม่ชุดว่ายน้ำบิกินี่สีสันสดใสมากเลย
มีทั้งเหลืองมีทั้งฟ้ามีทั้งน้ำเงินมีทั้งชมพู

คุณผู้ชมนะสวยแบบนี้คุณผู้ชม
นี่น้องผอมลงด้วยนะว่าเมาส์ก็เมาส์แต่ก่อนก็ยังเด็กใช่ไหม